มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่าเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อมาริโอเมาเลอร์ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราทราบกันดีนะคะว่าหนุ่มโอ้เนี่ย
แต่ด้านมีภาพที่ไปร่วมทริปกับแก๊งเพื่อนออกมาซะอย่างนั้น
งานนี้หนุ่มโอ้ก็เลยต้องออกมาเคลียร์นิดนึงค่ะเกิดดราม่าขึ้นซะแล้วล่ะจ้า

คือจริงมีสำคัญกว่าแน่นอนนะคะไม่ได้ไม่ไปเพราะอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
คือเป็นปรมดราม่าที่แบบสายป่านแล้วก็มาริโอเนี่ย
ไม่ได้ไปร่วมงานไว้อาลัยในพิธีฝังศพของอดีตผู้จัดการโกโก้นิรุนนะคะ
ทั้งที่สองคนนี้แจ้งเกิดจากการชักชวนของพี่โกโก้นี่แหละค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่าคือหนุ่มโอ้เขาออกมาเผยว่ารู้สึกเสียใจเหมือนกัน
ไม่ได้ไปร่วมไว้อะไรครั้งสุดท้ายในครั้งนี้
แต่ก็ได้ทำการส่งพวงหลีดไปแสดงความเสียใจตั้งแต่ทราบข่าวมาแล้ว
พร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยติดโปรเจกต์พิเศษค่ะ
ที่กำลังทำร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงซึ่งเป็นงานบุญนะคะและก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ด้วย
ส่วนเรื่องกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเจ้าตัวย้ำเลยว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ

ไม่เครียดนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนคงเข้าใจครับมันเป็นสิ่งที่ที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ครับ
ใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะโอ้ก็บอกเลยว่าจริงแล้วคือเขาติดงานจริงแล้วก็เป็นงานบุญด้วย
สงสัยนิดนึงได้ไหมมันมีตั้งหลายวันไปสักวันหนึ่งไม่ได้เหรอ?
อันนี้ต้องถามเขาแล้วแหละ เออไม่รู้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวสวยหมวยเนี่ยแหละค่ะจันจิจันจิรานะคะ
หนุ่มโอ้บอกว่าจริงๆยังคงสนิทกันเหมือนเดิมนะจ๊ะถึงแม้ว่าพักนี้จะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันขนาดจันจิเขายังไม่มีเวลาเจอกันเลยคุณเอา ง่ายๆ ส่วนคลิปที่เจ้าตัวแสดงความห่วงใยฝากไปถึงอาม่าของสาวจันจิที่กำลังป่วยอยู่นะคะโอ้ก็มองว่าเออก็เป็นเรื่องปกตินะก็เนื่องจากว่ามีโอกาสเข้าไปเยี่ยมมา โอ้เนาะเนาะเนาะ เนาะ

นี่คือจะแถลงข่าวออกสื่อเลยเหรอว่าแบบตกลงคบกันแล้วอย่างนี้เหรอ

แฟนคลับรับไม่ได้นะเพราะขนาดยังไม่แถลงข่าวเปิดตัว